วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูผลงานเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่โดดเด่นมาก
แต่ว่าผลงานเหล่านี้เขาบอกว่าถูกนำมาใช้ได้จริง
ตอบโจทย์ในยุค สี่จุดศูนย์ ได้เป็นอย่างดี
ติดตามได้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัย
กล่องสีเขียวขาวเคลื่อนไปตามสายพานบนเครื่องจักรจำลองนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่
เหมาะกับกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตค่ะ
ไว้ตรวจจับการทำงานในกระบวนการผลิตนะฮะมีพารามิเตอร์ต่างๆที่ตรวจทางด้านของคุณภาพนะครับ
ของกระบวนการผลิตนะฮะสามารถคัดแยกของดีของเสีย control คุณภาพในรายผลิตได้นะครับ
ส่งข้อมูลผ่านเซิร์ฟเวอร์นะฮะไปยังตัวของคอมพิวเตอร์ที่เราจัดเก็บข้อมูลนะครับ
แล้วก็ทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะประมวลผลนะครับเพื่อป้องกันนะฮะ
ให้ลายผลิตของเราสามารถผลิตได้ต่อเนื่องนะครับเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้ดียิ่งขึ้นได้
ที่นำกล้องจำนวนมากเข้ามาสร้างสรรค์เอฟเฟคให้เกิดภาพในมุมมองที่แปลกตาขึ้น
ใช้ได้หลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ โฆษณา พระเครื่อง
กดชัตเตอร์ไม่เกินหนึ่งนาทีก็ได้ภาพสวยออกมาให้ชมกันแล้วค่ะ
หรือถ้าเราเปลี่ยนวิธีการจัดวางเอามาแค่สองกล้องก็จะเกิดภาพสามมิติ
เพราะเป็นเทคโนโลยีเพื่อความผ่อนคลายใช้สำหรับความเพลิดเพลินโดยเฉพาะค่ะ
จัดส่งทางปรายศนีย์ไทยถึงมือทั่วประเทศ
ส่วนใครที่อยากลดขั้นตอนทำเอกสารทางบัญชีเรื่องภาษี และลดต้นทุนค่าจัดส่งเอกสาร
ข้อดีของการที่แปลงดิจิทัลคืออะไรก็คือหลังจากที่ เอกสารนี้ถูกออกไปแล้วมันจะสามารถนำเข้าไปสู่ระบบอื่นได้โดยง่าย
ผ่านการแปลงกระบวนการภายใต้เทคโนโลยีต่างๆ ต่างจากอดีตที่เราใช้เป็นเอกสารทั่วๆไป ซึ่งมันทำให้เราจัดการเบื้องหลังหรือข้อมูลต่างๆ เหล่านั้นยากนะครับ
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมามีใบกำกับภาษีจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน ใบ ลงทะเบียน ห้าร้อย คน และสมัครใช้งาน ยี่สิบ คน ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งเป้าผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบ
ณัฐประคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพ กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน